ข่าวนี้ถามก๊อฟไม่ได้ต้องถามพี่เบิร์ตคนมีเมียแล้ว

ค่ะถามว่าถ้าเกิดอยู่อยู่วันหนึ่งเนี่ย
เมียพี่เบิร์ตกลับบ้านดึกดื่น

สงสัยจะไม่อยู่กับพี่แล้วสิถ้าทำแบบนี้
นี่แหละค่ะหนุ่มอุดรเขาก็ระแวงเหมือนกันว่า
เมียรักเนี่ยจะไปปันใจให้กับชายอื่นหรือเปล่านะคะ
เหตุผลสองสามข้อที่ที่ฉันพูดไปเนี่ยทำให้เขาเครียดสะสม
สิ่งที่เขาทำคือระบายความเครียดค่ะ
ไปถือปืนยาวอะค่ะยิงขึ้นไปค่ะสิบสามนัดด้วยกันนะคะ
ชาวบ้านที่อุดรเนี่ยภาวะเลยนะคะเพราะก่อนหน้านี้จำได้ไหม
เขาเพิ่งผ่านฝันร้ายไป
อุดรนี่มีแต่เรื่องขวัญภาวะ กราดยิงกันเต็มไปหมด
ใช่ล่าสุดเกิดเหตุการณ์นี้อีกแล้วนะคะ
สุดท้ายตำรวจควบคุมตัวได้ค่ะ
หนุ่มคนนี้ก็คือนายธวัชชัยอามาตย์มนตรีอายุสามสิบห้าปีนะคะ
เป็นคนก่อเหตุยิงปืนหน้าบ้านในพื้นที่หมู่ที่แปดบ้านศรีเชียงใหม่
ตำบลนาดีอำเภอเมืองอุดรธานีนะคะ
ตำรวจหลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุแล้วลงพื้นที่
ไปรวบตัวนายธวัชชัยพร้อมกับปืนของกลาง
นี่ไงอยู่บนโต๊ะเนี่ยนะคะพร้อมกับกระสุนปืน
แล้วก็นำตัวมาที่โรงพักโอ้โหปืนยาวแบบนี้ค่ะ
ธวัชชัยให้การบอกว่าตัวเขาเองมีอาชีพทำนา
แล้วก็รับจ้างตัดต้นไม้แต่ก่อนหน้านี้เขามีอาชีพขายลอตเตอรี่
เดินแรกขายกับเมียรัก เขากับเมียมีลูกด้วยกันสองคน
เมื่อสองเดือนก่อนเขาสงสัยว่าเมียเนี่ยจะไปมีชู้
ปันใจให้กับชายอื่น เพราะพฤติกรรมเมียมันน่าสงสัยนะคะ อ่า
ว่าเมียพี่มีชู้หรือเปล่านะคะเขาบอกว่าพฤติกรรมที่น่าสงสัยคือ
หนึ่งกลับบ้านดึกดึกดื่นบ่อยขึ้น เขาตัดสินใจยึดโทรศัพท์มือถือของเมีย อืม
ไปให้ร้านโทรศัพท์ ตรวจสอบดูว่าเอ๊ะไอ้ข้อความแชทที่มีเนี่ย
ฝ่ายเมียรักเนี่ยไปแชทพูดคุยกับผู้ชายคนอื่นบ้างหรือเปล่านะคะ
มีปมเรื่องของชู้สาวบ้างหรือเปล่าพฤติกรรมในข้อความแชทเป็นยังไง
ปรากฏว่าทางร้านบอกว่าข้อมือข้อมูลในมือถือเนี่ยถูกลบไปก่อนหน้านี้
ฝ่ายชายธวัชชัยก็เลยย้อนกลับมาตั้งคำถาม
ถ้าบริสุทธิ์ใจคุณจะลบแชทในมือถือทำไม นะคะ อ่า
เดี๋ยวฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
คบชู้ เอาเอาเป็นอย่างคิดว่าเขาคบชู้ เพราะว่าผมไปขายลอตเตอรี่มาบ่ายสองหรือสี่โมงสิผมสิมารับลูกอาบน้ำกินข้าวป้อนข้าวแล้วพาลูกเข้าห้อง แต่ว่า
คือตัวธวัชชัย
ก็พยายามหาหลักฐานโดยเฉพาะแชทในมือถือของเมียเนี่ยนะคะ

เขาก็ต้องย้อนกลับไปเค้นสอบถามเมีย

ไม่ยอมเอ่ยปากอะไรทั้งสิ้นค่ะ
แล้วสิ่งที่ทำให้ธวัชชัยเนี่ยคือ

เพราะฝ่ายเมียรักเนี่ย

หนีหายออกไปจากบ้านค่ะ
เขาก็เลยออกไปตามหาทุกแห่งทั้งบ้าน

ทำให้เครียดขึ้นมาแล้วก็ไม่รู้จะหาทางออกอย่างไร

แล้วก็กลับมาบ้านก็มาคว้าปืน

แล้วก็มีใบอนุญาตนะคะตำรวจบอกว่า

ส่วนเรื่องของการที่คุณยิงปืนเนี่ย
ในที่สาธารณะอันนี้มันไม่มีเหตุอันควรก็ต้อง